คุณผู้ชมมาดูกันต่อเรื่องราวของการมูเตลูค่ะ
มาดูกันที่นะคะพี่นักแสดงท่านนี้นะคะ

พี่ปูนาตยาจันรุ่งค่ะโลดแล่นในวงการบันเทิงเนี่ย
เล่นหนังเล่นละครมาสามสิบกว่าปีค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็ที่สำคัญงานแน่นมาก
เปิดไปช่องไหนก็ได้เจอพี่ปูตลอดค่ะ
ตอนนี้นะคะมีทั้งละครมีทั้งหนังสี่เรื่องด้วยกัน

และอีกหนึ่งเรื่องไม่เชื่ออย่าลบหลู่

สร้างองค์ปู่ตามภาพที่เห็นเลยค่ะองค์ปู่พญานาคนะคะเก้าเซียนที่จังหวัดลบบุรีค่ะ
แต่งองค์ทรงเครื่องกันแบบจัดเต็มเลยค่ะ
ร่วมบุญกับแฟนที่รักแล้วก็ศรัทธาองค์ปู่เช่นเดียวกันค่ะ
ถามพี่ปูนะคะพี่ปูค่ะถ้าเป็นแบบนี้พี่ปูเชื่อ
ถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเนี่ยพี่ปูเชื่อเท่าไหร่
พี่ปูบอกว่าโอ้โหถ้ามีพันมีหมื่นพี่ให้เป็นแบบนั้นไปเลย
ไปฟังเสียงพี่ปูนัตยาหน่อยค่ะ
พอถึงจุดหนึ่งที่ท่านมาในนิมิตร
คือคือเกินคำว่าฝันเนอะก็ในนิมิตพวกพี่ก็เอ๊ะ ใช่เหรอวะ
อะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามโนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่เชื่อ
ก็เลยบอกว่าก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าจริงต้องมาอีก
แต่พอท่านมาในนิมิตพวกพี่ก็เลยบอกอุ๊ยมาทั้งเดือนเลย
เหรอ ฝันอย่างเงี้ยทั้งเดือนเลยพวกพี่ก็เริ่มเริ่มแล้วเริ่ม
แล้วคือเชื่อศรัทธาเราไม่เคยลบหลู่แล้วนะแต่ว่ามันไม่
หนักขนาดนี้ไงโอ้โหพอมาให้ฝันทั้งเดือนอย่างนี้เรียบร้อย
ล่ะค่ะต้องไปสร้างองค์ปู่พญานาคแล้วก็มีปฏิหารอะไรเยอะแย
มากมายจนจนเหมือนกับวันหนึ่งถึงเวลาแล้วที่เราต้องรู้
ถึงเวลาแล้วว่าท่านจะมาบอกว่ามีจริงคนอื่นพี่ไม่รู้แต่
พี่พี่เนี่ยสัมผัสได้ว่ามีจริงพี่ก็เชื่อเลย
เป็นเรื่องของแรงศรัทธามากจริงนะคะเพราะว่าพี่ปูเขาจัดเต็มจริงนะคะ
แหวนสร้อยแล้วอย่างที่เชอรี่บอกเมื่อสักครู่ เคสมือถือก็ยังเป็นแบบว่าเรียกรับทรัพย์เลย
โอ้นะเพราะเขามีความเชื่อในเรื่องนี้ไงมานิมิตเป็นเดือนนะคุณผู้ชม
แต่ว่าก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชมนะ